คุณมากกี้บอกว่ามาบอกว่าราคาสิบล้านบอกอุ้ยไม่จริงค่ะ
ไม่ใช่ที่จริงราคาไม่สำคัญหรอกเราก็ดูในแบบที่เราชอบ
และคาดว่าเหมาะสมโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้น

ข่าวออกมาก็ตกใจนะครับว่าทั้งกี้แล้วก็พี่ป๊อกไม่ได้พูดเรื่องราคา
ที่สำคัญแค่ชุดชุดเดียวฉะนั้นราคาไม่ออกมาแค่อย่างนั้นแน่นอน

กี้ยังไม่รู้เรื่องราคาเลยชุดเดียวสิบล้านไม่น่าเป็นไปได้

รอบข้างก็ไม่ได้ถามเออมันจะทำด้วยอะไรวะพี่

เขาบอกว่าแล้วมันต้องมีอีกหลายชุดมันจะมีชุดมั่นชุดแถลงข่าวใหญ่
แล้วก็ตอนนี้ได้ชุดเดียวคือชุดในพิธีตัดเค้ก
แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนอะแบบว่าไม่ได้แบบฟูปากเยอะเนี่ยเราก็ไม่ได้ชอบแบบนั้น
ด้วยความที่กี้ไม่ได้มีสไตลิปแบบเป๊ะ

ได้แน่นอน ก็นางตัวผอมแล้วนางขายาว

ไม่มี ไม่มีไม่ ไม่มี ทาง ไม่มี วีลาแวงเนี่ยเอาอย่างมาก ล้าน เออล้านสองล้าน เอาแพงสุดๆเลยนะเอา แพงแบบว่าสุดๆเลยนะนี่คือราคาอย่างนี้มันเป็นไป ไม่ได้เ วลาแวงอะไรพวกนี้ แต่มา เอาล้านหนึ่งเนี่ยเหรอพี่ ไม่มีหรอกที่เคยมีใน ประวัติ
ซึ่งแบบว่าก็น่าจะประมาณสัก สองล้านอะไร

มันก็ไม่ได้ เวอร์วังอะไรมากมายหรอกไม่ใช่ ราคานะไม่ไม่ได้พูด

ใช้ผ้าแบบไหนปักถึงขนาดไหน

สองสามล้านนี่ไม่ไหวนี่สองสามแสนก็สวยแล้ว

เขาบอก ว่าไปดูที่อินโดมา
ไปดูที่อินโด ไปกับพี่ก้องอะ

ไม่ใช่กล้องปิยะนะ ไม่ใช่กล้องปิยะนะ

ไม่ใช่เขาไม่ได้ ไม่ถึงเขาลือกัน ไม่ถึงไม่ถึง

เขาลือกันแต่จริงแล้วมันไม่มี
ดิฉันว่ามันไม่มีหรอกมันไม่ถึงหรอก

เขาก็อยู่ในตระกูลเหมือนแบบเศรษ

ซึ่งจริงแล้วความเป็นไปได้มันไม่มีหรอกอย่าง
แต่ชุดชั้นใน๑๐ล้านมี
ที่ไปแขวนอยู่ต้นลำไยนั่นเหรอ

เงินเขาจะใช้เท่าไหร่ก็เรื่องของเขาค่ะ

ไม่ตำสิแหมเขาก็ไม่ได้เป็นโง่
มาปักให้มัน ตำ มันก็ มันยัง ไงมัน

ที่จะปักแบบว่าพลอยของของปลอมใช่ไหม

โชว์ได้ มันโชว์ได้มันไม่ได้ใส่จริง มี